เอ๊ะไงเห็นฉันแล้วต้องตามกัดฟัดกันดูนะไม่เคยยอมปล่อย
จะโดนไม่ใช่น้อย จะโดนไม่ใช่น้อย คอยให้ความวุ่นวายวนเวียนทุกวัน
ชาติเดิมเป็นเจ้าเวรหรือนายกรรมเฮ้ยไม่ใช่เป็นเจ้ากรรมหรือนายเวร
ที่ว่าไม่ชอบมอง ที่ว่าไม่ชอบเห็นมันไม่จริงใช่

ไปให้ไกลๆ อย่าใกล้ อย่าใกล้ ไปนะไปให้ไกลๆหมั่นไส้หมั่นไส้เห็นหน้าแล้วอารมณ์เสีย ต้องเคลียร์ทุกวัน ไม่ช
อะไรจะได้อย่างนั้นได้อย่างนั้นอย่างนั้น
ไม่ชอบอย่างฉันจะได้อย่างฉัน อย่างฉันอย่างฉัน
จะเอาอย่างนี้ จะเอาอย่างนั้น ดูแล้วคงไม่รอด คู่ฟัดคู่กั
ไม่ชอบอะไรจะได้อย่างนั้นได้อย่างนั้นอย่างนั้น
ไม่ชอบอย่างฉันจะได้อย่างฉัน อย่างฉันอย่างฉัน
จะเอาอย่างนี้จะเอาอย่างนั้น ดูแล้วคงไม่รอด เพราะเราคู่กัน
สนับสนุนโดยน้ำปลาร้าต้มสุกตราแม่บุญล้ำ อร่อยล้ำต้องลอง ทริลาจีน่าอัลติเมทคอลลาเจนเซรั่มเรื่องผิวต้องทริล

เสื้อตัวนี้สวยอะ

ยายปอย
นี่แกเพิ่งทำงานไม่ใช่เหรอ ทำไมใช้เงินขนาดนี้อะ
แหม เดี๋ยวนี้แอปช้อปปิ้งเขามีบริการออกให้ก่อนผ่อนทีหลัง

ถ้าการเงินมีปัญหาเนี่ยใส่ชุดนักศึกษามาหาพี่ได้

ค่ะ ฉันกำลังจะเข้าตึกทำงานแล้ว

ทำไมไม่เข้าไปทำงานล่ะคะ
ตรง

บริษัทปิด

ฮัลโหล
พี่ เพื่อนทิ้งหนูแล้วอะ
ผัวพี่ก็ทิ้งพี่เหมือนกัน
เอา

อายร้อน

ชาวบ้านทางเพต้องกึดเติงหาอ้ายแน่
อ้ายก็คิดเติมเหมือนกัน ไป ไปส่งอ้าย
มา
หัวหน้าดอน น้อยมันบอกว่าหัวหน้าดอนจะไปอยู่บ้านโต้งแม่งเหรอเจ้า
ก็เลยเอาของกินมาให้นะเจ้า จะได้ประหยัดระหว่างทางนะเจ้า

เฮาเนาะ ครับ ไอรอน เอามันต้มไปตัวเนอร์

อย่าลืมปิ๊กมาเนอะ

อืม

ขับรถดีๆนะเจ้า โชคดีนะ เจ้า โชค ดีโชคดี

ค่ะ

วันนี้ของคุณปออยู่ที่ สองหมื่นสามพัน บาท
เดี๋ยวคุณปอยเนี่ยผ่อนจ่ายผ่านแอปได้เหมือนเดิมนะครับ

โอเคครับขอบคุณมากครับ

เฮ้ย
จะเอาเงินที่ไหนจ่ายวะเนี่ย

ก่อนขายต่อ ขอใส่ให้ชื่นใจก่อนแล้วกันนะ

ว
ลุงครับ

ครับครับขอบคุณครับ

โอ้ย

ปอยจ๋า ต้อมสุดน่ารักคนนี้มารับน้องปอยถึงที่แล้วจ้า
พี่ปอย ลูกพี่ผมรักพี่ขนาดไหนรู้ป่ะนี่ทนแดดทนฝนขับมอไซค์มารับเลยเนี่ย
ใช่แล้วก็ตั้งแต่ปอยส่งข้อความมาบอกว่ามีปัญหาต้อมก็เลยรีบแว้นมาหาแล้วพายเบิ้มมาด้วยเลยนะ
เป็นไงจ๊ะ ต้อมอะน่ารักใช่ไหม
น่ารักบ้านแกสิ คิดได้ไงขี่มอไซค์มา จะให้ฉันแว้นกลับบ้านทุ่งกับแกเหรอ
หน้าไหม้ตัวดำหมด แล้วนี่ของเยอะขนาดนี้จะขนมายังไง ฮะ คิดสิ คิด
เฮ้ยทำไงดีอะเออแต่ว่าเออต้อมก็ขับมาแล้วนะปอยทำไงดีอะ
จอดทิ้งไว้นี่ไม่ได้นะพี่รถผมแพงมันหาซื้อไม่ได้แล้วอะ
โอ้ยเอาไงดีวะ ปีแปด
บ้าตายหลายวัน โอ๊ย
เอ๊ะไงเห็นฉันแล้วต้องตามกัดฟัดกัน
ดูนะไม่เคยยอมปล่อยจะโดนไม่ใช่น้อยจะโดนไม่ใช่น้อย
คอยให้ความวุ่นวายวนเวียนทุกวัน
ชาติเดิมเป็นเจ้าเวรหรือนายกรรม
เฮ้ย ไม่ใช่ เป็นเจ้ากรรมหรือนายเวร
ที่ว่าไม่ชอบมองที่ว่าไม่ชอบเห็นมัน

ไปนะไปให้ไกลๆ อย่าใกล้ อย่าใกล้ ไปนะไปให้ไกลๆหมั่นไส้หมั่นไส้เห็นหน้าแล้วอารมณ์เสีย ต้องเคลียร์ทุกวัน

ไรจะได้อย่างนั้นได้อย่างนั้นอย่างนั้น
ไม่ชอบอย่างฉันจะได้อย่างฉัน อย่างฉันอย่างฉัน
จะเอาอย่างนี้ จะเอาอย่างนั้น
ดูแล้วคงไม่รอด คู่ฟัดคู่กัน

โอ๊ยหมาถึงก็สวยเลย

ค่ะ
เฮ้ย มาถึงก็สวยเลย
เฮ้ยลุงจะรีบไป
สนับสนุนโดยน้ำปลาร้าต้มสุกตราแม่บุญล้ำ อร่อยล้ำต้องลอง
ให้คุณใช้ชีวิตได้มากกว่า
เพราะฉันเนี่ยคือกำนันถึกรูปหล่อลำบึก

พ่อต้องลืมเรื่องการสืบทอดการเป็นกำนันเจ็ดชั่วโคตรของพ่อไปนะ

นี่ถ้าลูกปอยคิดอยากเป็นกำนันสักหน่อยนะ

อร่อยใสๆไขไม่มี ดื่ม
รู้ใจ save ค่าประกันภัยของคุณสูงสุด สามสิบเปอร์เซ็นต์
ไปโลด เฮ้ย จะรีบไปไหนเนี่ยกลับมาก่อนลุง

เสื้อฉัน

เพื่อฉัน
เฮ้ย

นี่ขี่รถภาษาอะไรไม่ดูตาม้าตาเรือเลย

กวนไหมเนี่ยฮะ เฮ้ย
นายรู้ไหมว่าเสื้อฉันตัวเท่าไหร่ เอฟไหมยังไม่มีตังค์จ่ายนี่เลยเนี่ยฮะ เออคุณ ผม เฮ้ย ปอย เฮ้ย ปอยเป็นไรหรือเปล่า มึง แกล้ง มานี่ดิ

มึงกวนตีนกูเหรอฮะ เอามันเลยไหมลูกพี่

มึงกวนตีนกูไม่เลิกเหรอ?
มึงรู้เปล่าว่ากูเนี่ยลูกใคร
ไม่รู้อะครับ ผมไม่ใช่คนแถวนี้
มึงฟังกูนะ นี่ ลูกพี่ต้อม ลูกผู้ใหญ่ตุก

ลูกสาวกำนันถึก มึงว่าไงสำใดมึงคิดเบิ่งดู โอ้โห ลูกผู้ใหญ่ ลูกกำนัน โอ้โ Yes man.

แต่พ่อแม่ก็น่าจะเสียใจน่าดูนะครับ

นี่ปากดีไม่เลิกอย่างนี้มึงต้องเจอลูกเตะต้อมหน่อยแล้ว
โอ้ย ถ้าจะมีเรื่องผมไปดีกว่าครับ
ยแขนไว้ เฮ้ยมึงหลบลูกเตะกูได้แล้วมึงจะหนีเหรอวะ?

จัดให้ลูกพี่ เฮ้ย
แล้วไม่ต้องแล้ววันนี้สวยมาทั้งวันแล้ว
ไอ้หน้าเด้อ ถ้าเจออีกทีนะแกโดน
เอ้ย สวัสดีจ้ะ อืม จอบอืมเดินไป อืม ขอบคุณมากจ้ะพ่อกำนัน ถ้าไม่ได้กำ
ช่วยอะฉันคงจะแย่ เออไม่เป็นไร
แล้ว ถือว่าฉันช่วยหลานก็แล้วกัน
แล้วเงินที่ได้ไปเนี่ยนะอย่าลืมเอาไปจ่ายค่าเทอมไอ้จ่อยมันนะ
อย่าเอาไปเล่นไพ่เล่นหวยอีกนะเข้าใจไหม
โอ้ย จะเลิกแล้วจ้า
ตั้งแต่พ่อกำนันไปเคลียร์หนี้ให้ฉันครั้งนั้น ฉันก็ไม่อยู่อีกเลยครับ

ฉันก็แค่ทำหน้าที่ของกำนันที่ดีเท่านั้นเอง
เพราะฉันเนี่ย คือกำนันถึก รูปหล่อลำบึก แถมอึดถึกทน
พร้อมรับใช้ประชาชน ให้สมกับที่ชาวบ้านไว้วางใจ
เพราะนี่คือภารกิจอันยิ่งใหญ่ของตระกูลเจริญพัฒนา
ที่เราจะต้องสืบทอดตำนานกำนันเจ็ดชั่วโคตรสืบไป

อะนี่

ฉันนิชาคู่นี้จริงๆเลยหวานกันมาก
อิจฉากำนัน มีเมียทั้งแสนดีแสนสวยขนาดนี้
อุ๊ย ป้าทำไมเอาเรื่องจริงมาพูดอย่างเงี้ย
ว้ายตายแล้ว ฉันอาย
ถ้าอย่างนั้นฉันขอตัวลาจากกำนันสวัสดีจ้ะ

อันนี้เตรียมของบวชเอาไว้ให้ลูกเลยเหรอเนี่ย
อ้าวใช่สิปอกไว้เลยเดี๋ยวลูกกลับมาจะได้กิน

ชอบถ่ายรูปโชว์ซิกแพคกัน

ปากก็บอกว่าน่าเกลียดแต่ตาเนี่ยดูไม่หยุดเลยนะ

อ๋อ เปล่าจ้ะถ้าแม่ประนอมอะจะดูผู้ชายที่หุ่นดีอะนะ

นี่ ดูฉันดีกว่า นี่ใหญ่กว่าเยอะ

กลับมาแล้วจ้า

อะไรอะ

ทำไมมันเลอะเทอะสกปรกอย่างนี้ไม่
วยเหมือนกลับมาจากกรุงเทพเลยล่ะลูก
ก็ฝีมือไอ้หน้าเด๋อที่ไหนก็ไม่รู้จ้ะ

พี่ถัง คิดถึงนะพี่
ไอ้ถังนี่มันคงดีใจนะ ที่มันได้เห็นน้องสาวของมันอะ
กลับมาหาพ่อแม่บ้าง นี่ น้องสาวลูกนี่มันเก่งจริงๆเลย
เรียนจบมานะไปทำงานบริษัทใหญ่โต เนี่ยได้เงินเดือนเดือนแรกอะ
สงสัยจะเอาเงินก้อนใหญ่กลับมาให้พ่อแม่โอ้ยลูกแม่น่ารักจริง
น่ารักที่สุดลูกพ่อ เปล่าจ้ะ บริษัทปิดเงินก็ไม่ได้จ้ะ
ใช่จ้ะ หนูก็เลยต้องกลับมาเลียแผลใจที่บ้าน ถ้าเกิดว่าหางานใหม่ได้แล้วเนี่ย

ผมได้มายะก๋านที่บ้านโต้งแล้ว
จะไปไหนอะ คือพ่อจะไปคุยกับผู้ใหญ่ตุ๊กมันนะจ๊ะ
ใกล้เกษียณแล้วไม่ใช่จะวางแผนให้ปอยเป็นกำนันนะ
โอ้ยไม่มี เสียงสูงทำความเข้าใจกันก่อนนะ
คือลูกแค่ตกงานเดี๋ยวลูกได้งานลูกก็กลับไป
พ่อต้องลืมเรื่องการสืบทอดการเป็นกำนันเจ็ดชั่วโคตรของพ่อไปนะเริ่ม
ก็แค่ไปคุยเฉยๆก็เห็นว่าลูกยังหางานไม่ได้ใช่ไหม
อะให้เป็นผู้ใหญ่บ้านไปก่อนไม่ดีเหรอ ไม่ดี พ่อก็พูดกันแล้วไง
นี่คือถ้าลูกเขาอยากเป็นเขาจะมาบอกเราเองพ่อไม่ต้องไปยัดเยียดเขานะ
เข้าใจตรงกันเนาะ เออก็ได้ก็ได้ งั้นพ่อไปวา
ว่าอะไร วัดวานี่แหละจะไปไปสวดมนต์ขอพรให้ลูกได้งานสักที
ไปละ ซ้ายย่างหนอ ขวาย่างหนอ
น้องพยายามหางานทำงานในแบบที่น้องทำได้
พ่อกับแม่จะได้ภูมิใจ แต่สุดท้าย
พ่อก็ยังอยากให้น้องเป็นกำนันแทนพี่อยู่ดีอะ
พอตอนนั่นเลยต้องขายเสื้อผ้าราคามือสองแทนเลย
เปรี้ยวเปรี้ยวเปรี้ยว

มีน้ำอ้อยของโปรด กินไหมลูก กินจ้ะ ขอบคุณจ้ะ เดี๋ยวจัดให้
ลูกน้ำอ้อย ชื่นใจ
ถ่ายรูปเสื้อทำไมเนี่ย ถ่ายไว้ลงเพจขายเสื้อผ้านะจ๊ะ
พอดีว่า หนูมีหนี้ที่ต้องจ่ายค่าเสื้อผ้าจ้ะ แล้วก็ค่าผ่อนคอนโดที่แม่แอบพ่อดาวไว้ด้วยจ้ะ
อย่าเสียงดังเดี๋ยวพ่อได้ยิน โทษโทษจ้ะแม่
คอนโดชื่อแม่ หนูไม่อยากให้แม่ซวยไปด้วยอะจ้ะ
แต่แม่ว่าเสื้อผ้าสวยๆอย่างเงี้ยขายไม่ยากหรอก
ยังไงเหรอจ๊ะ
ไม่รู้เลยก็เพลินว่าจะไม่แล้วนะ
สนับสนุนโดย ซุปน้ำฟ้าไทย อร่อยใส ๆ ไขไม่มี
ขอตังค์พ่อก็ได้นะแค่อ้อนมา อุ้ยไม่เอาหรอกเดี๋ยวพ่อก็มีข้อต่อรองให้หนูเป็นกำนันอีก อืม
อยากให้คนชื่นชมเราไม่จำเป็นจะต้องใช้รถหรู หรือว่ารถแพงๆ รถสปอร์ต
แต่เราจะต้องใช้ รสนิยม
ไม่ชอบอะไรจะได้อย่างนั้นได้อย่างนั้นอย่างนั้น ไม่ชอบอย่างฉันจะได้อย่างฉันและอย่างฉันอย่างฉัน
สนับสนุนโดยใส่ใจตัวเองทุกวัน
พร้อมไฮยาลูรอนให้ผิวดูเนียนใส glow สวย
อ้าว
อย่ายิง โอ้ย โอ้ยโอ้ยอย่าอย่า

พ่อ นี่ต้อมเอง
ไอ้ตั้ม โอ้ย โอ้ยอ้อเอ

โอ้ยดีนะแขนขาไม่หักอะ พ่อนะพ่อเกือบยิงฉันตายแล้ว
ไม่เล่า ประตูมีให้เข้า ทำไมต้องไปปีนหน้าต่าง เออคือ คือต้อมลืมกุญแจเอาไว้

ทีหลังอย่าทำตัวแบบนี้อีก

โอ้ยบ่นไม่เหน็ดไม่เหนื่อยจริงๆเลยนะ

เอาเอาไปทา

เอามานี่

นี่ครับหนังสือรายงานตัวของผมครับ

จะมาเป็นหัวหน้านักวิชาการเกษตรประจำตำบลบ้านทุ่งครับ

ชาวบ้านที่นี่ต้องการคนเก่งๆอย่างหัวหน้าเนี่ยครับ
มาช่วยพัฒนาและให้ความรู้

ผมจะให้ความรู้และพัฒนาด้านการเกษตรกับชาวตำบลบ้านทุ่งอย่างเต็มที่เลยครับ

เออว่าแต่หัวหน้าไปรายงานตัวกับเกษตรอำเภอยังครับ

วันนี้ผมจะพาหัวหน้าไปทัวร์บ้านทุ่งกัน

สวัสดีคุณผู้ชมแล้วก็เหล่า เอฟ ซี ของคุณแม่ประนอมนะคะ
แม่ประนอมมีของดีจะมานำเสนอค่ะ

เสื้อผ้าสวยๆ แฟชั่นดี

อยากให้คนชื่นชมเราไม่จำเป็นจะต้องใช้รถหรู

รสนิยม
ดูสิคะเสื้อสวยมากๆเลยค่ะ เอฟ ซี ค่ะ
ดูดูดูค่ะนี่ถูกใจไหมคะ
เสื้อสวยมาก สวยเหมือนแม่ประนอมเลยจ้า
เอฟ ซี ทำไมน่ารักอย่างนี้คะ
เอาอย่างนี้ ยิ่งซื้อยิ่งลดราคานะคะ
อุ้ยอุ้ยมาแล้วจ้ะ เอฟ ซี แม่ประนอมอุดหนุนเลยสองตัวจ้ะ ว้าย
แม่ อีกไม่นานหนูคงใช้หนี้ได้หมด
แม่ก็จะต้องทำเพื่ออะไรเพื่อค่าคอนโดที่เป็นชื่อแม่ไง

นี่เลยจ้า มาแล้วจ้าสองตัวจ้ะ

เซ็กซี่เบาๆค่ะ

แม่นจ้ะข่อยไปซื้อยาคาเพียมา ส่วนบักทูผู้ของข่อยไหม อืม
เพลี้ยมันลงกันยังวะ เออ นี่ป้าติ๋มนี่หัวหน้าดอน
นักวิชาการเกษตรคนใหม่ หัวหน้าดอน สวัสดีจ้า สวัสดีครับ
จริงๆป้าติ๋มไม่จำเป็นต้องใช้ยาก็ได้นะครับ
แค่ตัดส่วนที่มีเพลี้ยออกก็พอ ป้าฮู้อยู่จ้ะ
แต่ว่าป้าคือสิเฮ็ดคนเดียวบ่ไหวดอกจ้ะ
ถ้าอย่างนั้นพรุ่งนี้ผมไปช่วยดีกว่านะครับ
อุ้ยอีหลีวะจ้า ป้านี่ดีใจหลาย ๆ เลย
โตนี่เป็นคนขยันเลยเนาะอุ้ยพ่อกำนัน
บ้านทงของเฮานี่โชคดีขนาดเลยเด้อ
สิมีคนมาซอยพัฒนาการเกษตรแล้ว
หัวหน้าดอนเนี่ยทั้งหล่อทั้งเก่งเหมือนกำนันไม่มีผิดเพี้ยนเลย

ทั้งหมด สองหมื่นสี่พันห้าสิบ

ขาดอีกตั้งหลายบาทกว่าจะพอจ่ายหนี้เดือนนี้

ยืมเงินพ่อเขาก่อนไหมแล้วเดี๋ยวเราค่อยค่อยหามาใช้คืนกัน

ใช้เงินเก็บของแม่ไปแล้ว จะให้ใช้ของพ่ออีกเลยจ๊ะ
หนูไม่อยากขึ้นชื่อว่าเป็นลูกที่ทำให้พ่อกับแม่หมดตัวนะจ๊ะ

ใช่จ้ะ พอดีหนูเอฟเสื้อเอฟกระเป๋ามาเยอะ

ใช่ ก็ช่วงนี้ลูกไม่มีงานทำ
หารายได้เพิ่มได้อย่างนี้ก็ดีนะพ่อเนาะ

เรื่องนั้นนะพ่อไม่ได้คิดก็แค่อยากจะช่วยแค่นั้นเอง
เออ ว่าแต่งานใหม่หาได้ยังอะ
โหพ่อ งานใหม่หาง่ายอย่างก็ดีดิจ๊ะ
ใจเย็นๆนะหาไปอีกเดี๋ยวก็ได้เองนะลูก

ตอนนี้ก็อยู่กับพ่อกับแม่ไปก่อน อืม อืมจริง สนับ

ทุกวันบีชายเนเจอร์สี่อะเซโรราเชอรี่สกัดเข้มข้นผสานผักและผลไม้สกัดใหม่ลักซ์กลูต้ากลิ่น mixed berry ผสานกลูต้าสามเท่า พร้อมให้
ยาลูรอนให้ผิวดูเนียนใส glow สวย ลูกกำนันน่ะเรียนจบสูงแต่ไม่มีงานทำอะ
เรียนก็ได้เนอะ อย่าเครียดเลยนะเพื่อนรัก

ลูกสาวฉันน่ะเป็นเด็กดี
รู้จักช่วยพ่อแม่ทำงานไม่เคยสร้างเรื่อง
ลูกสาวฉันอะสร้างเรื่องตรงไหนฮะ
ผสมบุกไข่มุกเต็มเม็ด อร่อยฟินเต็มคำ
สินเชื่อบุคคลสุขสบายให้คุณไม่พลาดโอกาสในเรื่องดีๆ
ปุ๋ยสุดเด็ดปีนี้จากปุ๋ยซอยเมด
เป๊ะทุกถุง แรงทุกเม็ด
มามามา ออมซีนออมซับมากินหญ้าเด้
มันจังสิได้อ้วนตุอ้วนตุ้ย

อ้าวหัวหน้าดอนตัวนี้

ผมได้รับหน้าที่มาแล้วนะครับ ก็เลยอยากทำให้เต็มที่
อืมแต่ว่าหัวหน้าดอนนี่นะใจดีคือบักถังเลยเด้นี่
ถัง ใครเหรอครับ
บักทัง บักทังน่ะ มันเป็นลูกของกำนันถึก แต่ว่าตอนนี้น่ะ มันตายไปแล้ว
ตั้งแต่มันยังมีชีวิตอยู่เด้อ มันก็ซอยเหลือชาวบ้านชาวซองแบบนี้แหละ
ผู้ใดเห็นก็ฮักมัน เฮ้ยแต่น่าเสียดาย มันบ่น่าอายุสั้นเลย
หัวหน้าดอน เดี๋ยวป้าน่ะ สิไปเตรียมกรรไกรตัดกิ่งกับกะละมังมาให้เด้อ

ยน่ากินจัง
หนูปอยไม่ได้เจอกันตั้งโดน
เห็นแม่ประนอมเพิ่นเที่ยวไปโพธนาว่าเฮ็ดงานอยู่บริษัทใหญ่โตเงินเดือนหลายหมื่นแม่นบ่

เอ่อ พอดีว่าหนูลาพักร้อนนะจ๊ะ
อุ้ยหนูนัดกับพ่อไว้จ้ะไปก่อนนะจ๊ะสวัสดีจ้ะ
จ้ะ
หนูปอยสงสัยสิตำแหน่งใหญ่โตอีหลีเด้นี่เฮ็ดงานแค่เดือนเดียวก็ลาพักร้อนได้แล้ว

สทาโสธี ภาวันตุ
เต
นี่ จริงเหรอ ที่ลูกกำนันน่ะเรียนจบสูงแต่ไม่มีงานทำอะ
จริง อย่างนี้ไม่ต้องส่งลูกเรียนก็ได้เนาะเสียเงินเปล่า

ลูกปอยแค่รองาน ไม่ใช่ว่าไม่มีงานหรอกนะ
ไปสมัครงานเขาเนี่ยก็ต้องรอเขาตอบรับ
เข้าใจตรงกันนะ นี่กำนัน
อย่าเครียดเลยนะเพื่อนรัก
ถ้าเทียบกับลูกฉันเนี่ยเจ้าปอยเนี่ยดีกว่าเยอะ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

ทำได้นะฉันนี่แหละจะคุยอวดชาวบ้านเขาให้ เออขอบใจมากผู้ใหญ่ตุ๊กเราเองเนี่ยก็อยากให้ลูกได้ใช้ชีวิตของตัวเองบ้าง เรามีหน้าที่ทำให้เขาเกิดมา
เราก็อยากดูแลเขาอะให้ดีที่สุด เออใช่ใช่ใช่ใช่มันต้องเป็นอย่างนั้นแหละ เกิดเป็นพ่อเป็นแม่มันต้อง ใช่เลย หลุด
มืออีกแล้วเหรอครับหลวงพ่อ บอ รอบนี้ตั้งใจ เวลาพระสิให้พรก็ตั้งใจฟัง เจ้า ว้าย

กัน อ้าวไอ้ปอย กลับมาเยี่ยมบ้านเนี่ยไปทำงานกรุงเทพเป็นยังไงบ้างลูก ไม่ทำแล้วจ้าฝุ่นเยอะเป็นภูมิแพ้กรุงเทพจ้า เอา โอ้ยคนกรุงเทพคือน่าสงสารแท้

โอ๊ยน่ากลัว
โอ๊ยไปหาหมอนะปอย

นี่ฮะ ไม่แล้วจ้ะ คือบ่ไป เอา
เออป้าติ๋มคะ นั่นใครเหรอคะไม่เคยเห็นเลย ฮะ
อ๋อ หัวหน้าดอน นักวิชาการเกษตรคนใหม่
แล้วนี่ทำอะไรกันอยู่เหรอคะ เราน่ะกำลังตัดใบถั่ว

ป้าติ๋มคะ หิวน้ำจังเลยค่ะ อิหยัง
ฉันขอน้ำสักแก้วได้ไหมจ๊ะ ได้ได้ได้พอดีว่าป้าน่ะ
กำลังสิเอาหน้าไปให้หัวหน้าดอนอยู่พอดี เดี๋ยวป้าจะมาเพื่อเด้อล่ะเด้อ
ขอบใจจ้ะ จ้าบ่เป็นหยังดอก ถามแป๊บหนึ่ง
คือลมเย็นแท้น้อมื้อนี้
ทำหมดนี่เหรอจ๊ะแม่ อืม อ้าวพ่อจ๋าเป็นอะไรไปจ๊ะเดินหน้าเหี่ยวมาเลย
ก็ไปวัดแต่เจอแม่สุรีนะสิ ถามเรื่องงานของลูกปอยไม่หยุดเลย อืม
คิดจะแข่งกับฉันนะสิ พ่อคิดดูนะ
มันแข่งกับฉันมาตั้งแต่เด็กๆตั้งแต่ตอนประกวดนางงาม
แล้วพอโตมาเนี่ยไอ้ความเด็กอะมันน่ะเหลือน้อยแล้ว
มันยังจะคิดแข่งกับฉันเรื่องลูกอีก เฮ้ยหวังว่ามันจะไม่ตามมากันแน่กันแหน
ถึงบ้านนะ ดีจ้า
ตายยากจริงพูดปุ๊บมาปั๊บ ผัวฉันให้เอาผักมาฝากอะจ้า
จ้า จ้า ขอบใจจ้าแม่สุรี

นี่ได้ข่าวว่าลูกสาวว่าตกงานก็ต้องกลับมาเกาะพ่อแม่กินอย่างเงี้ยเหรอ
ฉันก็ได้ข่าวว่า ลูกสาวของคุณน้องอะยังหางานทำไม่ได้ ยังเดินเตะฝุ่นอยู่หยองๆเลย
ใช่ไหมจ๊ะ ลูกฉันเรียนเก่ง รู้จักผูกมิตรไม่นานก็ต้องได้ดี